จำลุงแบนได้ไหมลุงแบนเป็นคุณลุงแก่คนหนึ่งที่
แล่นเรือหางยาวไปช่วยค้นหาคุณแตงโม
อย่าลืมเขาอย่าลืมเขาเขาเป็นหนึ่งคนที่ไปช่วย อย่าลืมเขา
แล้วก็มีคนที่เขาหวังดีไปเอาบัญชีของลุง
บัญชีธนาคารมาโพสต์ให้บริจาคให้ลุงเขาหน่อย
เพราะลุงเขาทำไปด้วยเขาไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใด

คุณลุงเขาปิดขอรับบริจาคแล้วนะ หลักแสนบาทที่ได้ไปมันเพียงพอกับการใช้ชีวิตของเขาแล้ว
ภาพนี้เป็นภาพที่มีคนไปเจอว่าลุงเนี่ยเอาเรือลำนี้
ช่วยในการที่จะค้นหาคุณแตงโมตั้งแต่คืนแรกเลยก็ว่าได้
แบนชื่อจริงคือนายอำนาจกลิ่นสาลีอาชีพคนขับเรือหางยาวรับจ้าง
ในแม่น้ำเจ้าพญาแล้วเขาอยู่ที่ไหน

โอ้โห กินนอนที่นี่ครับแล้วคืนวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตอนสี่ทุ่ม
ลุงแกก็นอนตรงนี้แกได้ยินเสียงคนตะโกนเรียกโมโม
นะฮะก่อนจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตามหาคนที่ศูนย์หายในแม่น้ำเจ้าพญา
ลุงแบนก็เลยอะเดี๋ยวลุงช่วยขอเป็นอีกหนึ่งแรงในการขับเรือช่วยตามหาคุณแตงโมแล้วกัน
ทำกันอยู่ทั้งคืนนะฮะหลังจากนั้นก็มีคนโพสต์ภาพลุงแบนไป
ทางเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าพารันยูวิทยานิวาสบอกว่า
ใครจะมีน้ำใจเล็กน้อยช่วยลุงแบนเชิญนะครับ
ลุงที่ช่วยตามหาร่างคุณแตงโมทั้งวันทั้งคืนวันวันหนึ่งแกขับเรือได้
สี่สิบบ้างหนึ่งร้อยบาทบ้างบางวันก็ไม่ได้สักกว่าบาท
นะช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะครับทุกร่างที่ลอยขึ้นมา
ท่าพิบูลลุงแบนเป็นคนลากนี่ฮะมีคนช่วยโพสต์ไป
เรื่องนี้ชาวเน็ตสนใจกันเยอะแชร์กันเยอะคนใจบุญโอนเงินเข้าไป

มอบของข้าวสารอาหารแห้งเสื้อผ้าให้กับแก

ลุงขอนอนท่ามเรือเหมือนเดิมนี่จุดที่ลุงแกนอน
นอนตรงนี้คุณผู้ชมนะฮะแกทำด้วยใจไม่หวังผลอะไร
แต่กลับได้รับผลเกินคาดครับ
ล่าสุดคุณลุงขอปิดบัญชีในการรับบริจาคแล้ว
แล้วยอดเงินตรวจเช็คล่าสุดมีเงินประมาณ สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน กว่าบาท

ลุงบอกว่าลุงขอบใจนะ
ขอบคุณเลยคนไทยทุกคนที่โอนเงินมาให้ลุง
เงินที่โอนมาให้ลุงจะเก็บเอาไว้ในยามจำเป็น
ยามที่ลุงเจ็บป่วยหลังจากนี้ไป
ลุงแกบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมีโอกาสได้ช่วยใครเท่าไหร่นะครับ
ไม่เคยมีโอกาสได้ช่วยเหลือใครเพราะไม่มีเงิน
จากนี้เดี๋ยวจะแบ่งเงินบางส่วนไปทำบุญช่วยคนอื่นต่อยอดต่อไป
สำหรับใครที่เป็นห่วงว่าเงินในบัญชีของลุง
มีคนไม่หวังดีไปแทรกแซงไปเบิกมาไหม
คุณลุงแกต้องถือสมุดบัญชีไปเบิกเงินด้วยตัวเองที่ธนาคารเท่านั้น
เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คุณลุงแบนแล้วกัน
ขอบคุณแทนทุกคนขอบคุณแทนคุณแตงโมที่คุณลุงไปช่วยค้นหารักคุณแตงโมด้วย